ต่ออีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดกำแพงเพชร
เจ้าของสวนมะนาววัยหกสิบปีคนนึงเครียดเรื่องปัญหาการเงินปัญหาหนี้สินต่าง
สุดท้ายหาทางออกไม่ได้นะคะตัดสินใจใช้ปืนลูกซองยิงภรรยาของตัวเองแล้วก็ลูกบุญธรรม
จากนั้นก็ยิงตัวตายตามรวมเป็นสามศพค่ะ
แต่ว่าก่อนก่อเหตุเนี่ยนะคะมีการส่งไลน์เข้าไลน์กรุ๊ปครอบครัวญาติญาติสั่งเสียทุกอย่างร่ำลาทุกคน
รวมถึงบอกชี้แจงหมดว่าประกันทำที่ไหนไว้อย่างไรบ้างติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันนะคะ
เหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าในพื้นที่หมู่ สิบสาม ตำบลนิคมทุ่งโพทะเล
อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร หลังเกิดเหตุบ้านปิดเงียบ ศพทั้งสามคนประกอบด้วยพ่อ แม่และลูกสาวบุญธรรมนอนตายอยู่ในบ้าน
ผู้เป็นพ่อคือนายพยอมศรีทองอายุห้าสิบเก้าปีมีบาดแผลถูกยิงใต้คาง
นางสำราญศรีทองอายุ ห้าสิบสาม ปี ถูกยิงเข้าที่กลางหลัง และลูกสาวบุญธรรมคือนางสาววิภาวันภูนาเกี้ยวก็ถูกยิงเช่นกัน
โดยนายพยอมเป็นผู้ลั่นไก่สังหารภรรยาและลูกก่อนยิงตัวตายตามในภายหลัง
สภาพบ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ยกสูง
โดยรอบเป็นสวนมะนาวที่เป็นอาชีพหลักของครอบครัว
ที่พักหลังมีปัญหาขายมะนาวรายได้ลดลง
สำหรับศพผู้เสียชีวิตทั้งสามคนนะครับ
ตอนนี้ทางญาติได้นำส่งโรงพยาบาลกำแพงเพชร
และเตรียมจะส่งต่อไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลพิศนุโลก
ก่อนที่พรุ่งนี้ในเวลาสิบสามนาฬิกา
ซึ่งความเครียดที่เกิดขึ้นจากปัญหาหนี้สิน
ก็ได้รับการยืนยันจากชาวบ้านในระแวกนี้
ว่าทางครอบครัวของผู้ตายมีปัญหาหนี้สินอยู่มากมาย
ประกอบกับสวนมะนาวที่ทำอยู่นะครับ
ก็มีรายได้การซื้อขายไม่เท่าเดิมครับ
ก็เป็นปัญหาหลักที่ก่อเหตุสะเทือนขวัญครั้งนี้ขึ้นครับ
นางสุภวรรณพุ่มเจริญอายุ สี่สิบสี่ ปีหลานสาวของนายพยอมมีศักดิ์เป็นอา
เล่าว่าตอนหกโมงเช้ามีข้อความในไลน์กลุ่มญาติ
โดยนายพยอมซึ่งมีศักดิ์เป็นอาส่งข้อความมาว่า
ชาตินี้เกิดมาบุญน้อย ลาก่อนพี่น้องทุกคนที่ผ่านมาขออโหสิกรรมให้กับครอบครัวด้วย
เกิดมาบุญวาสนาน้อยงานแต่งหลานก็ไม่ได้ไป
พร้อมกับทิ้งท้ายว่ามีประกันอยู่ที่อำเภอพรานกระต่ายหนึ่งแสนบาท
และมีของภรรยาอยู่ที่บ่อทองอีกหนึ่งแสนบาทเป็นรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์

หลานบอกพอเห็นข้อความก็ตกใจจึงรีบเดินทางมาดูที่บ้านก็พบอาพยอมถือปืนอยู่
จึงได้ถามหาอาผู้หญิงและน้องสาวว่าหายไปไหน
อาพยอมตอบว่าทั้งสองคนไปหมดแล้วพร้อมกับไล่ให้ตนกลับไป
พอเดินออกมาได้ สี่ถึงห้า ก้าวก็ได้ยินเสียงปืนดังไล่หลังมา
ด้วยความตกใจจึงโทรไปบอกญาติญาติให้มาช่วยกันดู
เมื่อเปิดประตูเข้าไปก็พบว่าทั้งสามคนโดนยิงตายหมดแล้ว
ส่วนปัญหาภาระเรื่องหนี้สินได้รับการยืนยันจากหลานเขยผู้ตาย
บอกว่าทางครอบครัวของลุงกับป้ามีค่าใช้จ่ายเยอะ
โดยเฉพาะเรื่องค่าเทอมของลูกสาวบุญธรรมที่เรียนระดับมหาวิทยาลัย
อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
แต่มีรายได้ที่ลดลงเนื่องจากไม่สามารถขายมะนาวได้เงินเท่าเดิม
แต่ปัญหาลึกเรื่องหนี้สินตัวเองไม่รู้ว่ามีมากน้อยขนาดไหน
ชาวบ้านที่รู้จักกับครอบครัวผู้ตายบอกว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา
นายพยอมติดต่อขอลดราคาสวนมะนาวจำนวนหนึ่งไร่จาก สองแสนห้าหมื่น บาทเหลือเพียง ห้าหมื่น บาทก็ไม่ได้เอะใจคิดว่าขายเพื่อเอาเงินไปใช้จ่ายและเคลียร์เรื่องหนี้สินแต่ตัวเองไม่มีเงิน
ขายของช่ำจึงไม่ได้ตกลงรับซื้อไว้
เขาบอกว่าจะขาย แบ่งขายสักหนึ่งไร่ เขาจะขายครั้งแรกเลยเขาบอกว่าจะขายสองแสนห้า แต่เขาก็โทรมาอีกหลายครั้งเหมือนกันนะเขาก็ลดจนเหลือไร่ละห้าหมื่นปัญหาที่ที่ที่เขาเล่าให้มาก็ น่าจะเป็นเรื่องค่าเทอมลูกเขาอะไรเงี้ย มันมัน มันไม่ช่วยไม่รู้ว่าใช่หลักหรือเปล่าแต่ว่าที่เขาคุยกับเราอะเขาพูดอ้างว่าเรื่องค่าเทอมไง อันนี้คือหลักๆเลย
ในจังหวัดกำแพงเพชรรอชาปนกิจ
ขณะที่บรรดาเพื่อนสนิทของนางสาววิภาวันต่างลงรูปไว้อาลัย
จากการเสียชีวิตกระทันหันในครั้งนี้
คารินกมุตโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน